สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพาเหรดบันเทิงนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนแรงนะคะสำหรับสถานะความสัมพันธ์ค่ะ
ของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาแล้วก็คุณแอมพิธานหลายคนจับตามองว่ารักหรือเลิกคะคุณ
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้แหละค่ะมาฟังเคลียร์กันชัดจากปากของสาวอ้ำเลยว่า
สเตตัสหัวใจของเธอตอนนี้กับหนุ่มแอมเนี่ยจะได้ไปต่อหรือเปล่าค่ะ
ไม่ได้คุยกันมานานแล้วอะค่ะ

แล้วคือฝ่ายชายทางแอมง้อไหมคะตอนนี้ ไม่มีง้อ แล้วตอนนี้คือเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่อ้ำ เราเสียใจหรือว่า ไม่มีค่ะ ค่ะเราไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ ก็ ไม่ค่ะเพราะว่ามัน

ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาต

สรุปสถานะคือไม่บอกเลิกกันแต่ไม่คุยกันนานแล้ว

จากการสัมภาษณ์ของคุณอ้ำพัชราภาเมื่อสักครู่นี้ว่า
พยายามที่จะเลี่ยงตอบเรื่องส่วนตัว
ถามนักข่าวเนี่ยถามถึงเรื่องความสัมพันธ์เพียงนิดหน่อยเท่านั้นก็มีทีมงานพาออกจากวงสัมภาษณ์แหวกออกไปทันทีเลย เออ้ เห็นไหม ยังไม่ได้บอกเลิกกันแต่ก็ไม่ได้คุยกัน โอ ใช่
สถานะคุมเคลือหนักกว่าเดิมอีกนะตอนนี้
คบกันของคนในวงการบันเทิงมันมีหลายแบบมาก
ไม่ต้องระบุ สถานะ เป็ นพี่ เป็นน้อง กันเป็นเพื่อนกัน เออ รู้สึก ดีๆให้กัน
เป็นกำลังใจให้กันเยอะแยะมากมายจริงเลย